รอบรั้วทั่วไทยไปข่าววิถีบ้านนิดนึงครับ
คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมครับว่าตักบาทขนมครกนะฮะ ค่ะ อะฮะ

ตักบาตรขนมครกนะครับ ต้องไปที่วัดเถนพายที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่
ที่เห็นอยู่นี่นะครับคือพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก
พากันเข้าร่วมงานประเพณีตักบาทเทโวขนมคกแปดสี
โอ้โหแล้วขนมครกสีสวยด้วยเมื่อกี้เห็นสีชมพูไปแล้ว ใช่ครับผม
แล้วก็เห็นขนมคกสีขาวตามปกติแล้ว

มีครับผมมีแปดสีนะครับปกตินะครับจะเห็นแค่เจ็ดสีและแปดสีนะฮะเพราะว่าที่นี่ครับที่วัดเถนพายอำเภอศรีประจันจังหวัดจันทเอ่อจังหวัดสุพรรณบุรีขออภัยนะฮะ เมื่อช่วงเช้าวานนี้นะครับ ซึ่งบรรยากาศคลึกครื้นอย่างมากมี ครับ
บวนแห่นำหน้าด้วยหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
อายุกว่าสามร้อยปีครับเก่าแก่มากนะครับ
พร้อมด้วยรูปหล่อหลวงพ่อสนอดีตเจ้าวาด

ตามด้วยขบวนแห่เทวดานางฟ้ายมทูต
และปิดท้ายด้วยขบวนเปรตซึ่งมีเด็กแต่งตัวแบบนี้แหละครับ
ครับคือมาขอมาขอของมาขอส่วนบุญนี่แหละฮะ
ใช่ครับร่วมขบวนแล้วก็วนรอบอุโบสถทรงจตุลมุก

เพื่อให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านนำขนมคกแปดสีที่บอกนะฮะ
รวมถึงข้าวสารอาหารแห้งร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์
รวมทั้งนำสิ่งของและเงินสดทำบุญให้เปรตด้วย
ซึ่งส่วนแปดนะครับได้รับมานั้นนะครับ
บุญนี้นะฮะจะนำเข้าวัดทั้งหมดนะครับ
เป็ดตัวเล็กๆนะครับเด็กๆนะฮะแต่งตัวกันนะครับ
พระครูพิสุทธิรัตนาพรเจ้าอาวาสวัดเถนพลายก็เล่าว่า
ตักบาทเทโวขนมครกแปดสีนับเป็นแห่งแรกในประเทศไทย
ถือเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีไทยโบราณ
ซึ่งจะขึ้นในช่วงเทศกาลออกพรรษา
โดยขนมครกแปดสีจะประกอบไปด้วยสีประจำวันทั้งเจ็ดวันนะครับ
กับสีขาวและการทำขนมคกทั้งแปดสี
จะใช้สีจากธรรมชาติคือมะพร้าวฟักทองกระเจี๊ยบแครอท
เผือกใบเตยดอกกุหลาบนะครับและดอกอัญชันที่บอกเป็นสีชมพูนะฮะ
คือดอกกุหลาบนี่ฮะที่เห็นนะฮะ น่ารักน่ากินน่าทานเป็นอย่างมาก
ครับก็เป็นกุศโลบายด้วยที่สำคัญเนี่ยโอ้โหชาวบ้านมารวมตัวกันแบบนี้
ถือว่าเป็นความรักความสามัคคีสืบสารประเพณีกันนะครับ